สำหรับอุบัติเหตุเหตุการณ์นี้จะให้คุณผู้ชมดู
กล้องหน้ารถเนี่ยจับภาพได้ชัดเลยนะ
มีคนเสียชีวิตด้วยนะคะกล้องหน้ารถจับภาพได้

ก็มีคนเสียชีวิตนะคะหนึ่งศพได้รับบาดเจ็บอีกสองราย

เขาก็ขี่รถมาตามถนนคนขี่จักรยานยนต์นะ
มาตามถนนสาย สี่ศูนย์แปด นครศรีธรรมราชหัวไซที่นครศรีธรรมราชก็
ทีนี้ตำรวจสพเฉลิมพระเกียรติ รวมถึงแพทย์เวร
โรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติแล้วก็กู้ภัยมูลนิธิใต้เต็กตึง
ไปชนอัดท้ายเครนสิบสองล้อสภาพเนี่ยมันกลายเป็นเศษเหล็กเลยคุณผู้ชมดูสิ
ข้างหน้าโอ้ยุบพังเลยค่ะคนขับได้รับบาดเจ็บสาหัส
แล้วมีคนเสียชีวิตหนึ่งรายเนี่ยคือนายเซียนอุ่นคงทองอายุหกสิบแปดปี
เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์โอ้สภาพเนี่ยคือเสียชีวิตอยู่ใต้ท้องรถเครนสิบสองล้อ
เพราะว่ามันถูกอัดก๊อปปี้แบบนี้ค่ะ
แล้วที่ด้านหน้ารถเครนนะก็มีคนเจ็บสาหัสอีกหนึ่งรายเป็นผู้ชาย
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องนำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติ
ก็หลังจากนั้นก็ส่งต่อที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชนะคะ
นี่เป็นเหตุการณ์อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นค่ะ
แล้วก็เอามาให้ดูนี่ ภาพสะเทือนใจเป็นอุทาหรณ์เตือนกันด้วยนะคะ อืม ค่ะ